คุณผู้ชมครับวงการบันเทิงสูญเสียบุคคลระดับตำนาน
คุณเอกสรพงษ์ชาตรีที่จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งนะครับ
หลังจากเข้ารับการรักษาอาการป่วยมะเร็งปอดระยะลุกลาม
ที่โรงพยาบาลบำรุงราชตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยคุณสรพงศ์นะครับจากไปอย่างสงบเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีช่วงเย็นวันนี้
สิริอายุเจ็ดสิบสามปี
สำหรับคุณสรพงษ์ชาตรีหรือชื่อเดิมคือนายกรีพงษ์เทียมเสวต
ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย
ที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ปัจจุบันสมรสกับคุณดวงเดินจิไทยสงฆ์นะครับ
ท่านเป็นรองมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และรองนางสาวไทยปี สองพัน
ส่วนที่บ้านของนางชั้นเทียมเสวดอายุ แปดสิบเอ็ด ปีนะครับ
พี่สาวของคุณสรพงศ์ที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มีญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านนี่แหละฮะ
ไปให้กำลังใจคุณยายชั้นกันมากมายเลยนะครับ
คุณดวงใจหาทัยการและคุณทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยานักแสดงอาวุโส
ไปรับคุณยายชั้นนะครับเพื่อจะไปร่วมพิธีรดน้ำศพในวันนี้
คุณยายชั้นท่านยังร่ำให้นะครับเพราะยังทำใจไม่ได้
บอกว่าเสียใจ เพิ่งจะไปเยี่ยมพี่เอกนะครับ
ที่โรงพยาบาลได้ไม่นานแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากนัก
แต่กลับมาท่านสวดมนต์ทุกวันไม่คิดว่าพี่เอกหรือว่าน้องชายของท่าน

ขณะที่ทายาทของคุณสรพงศ์นะครับ
ขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม
ก็คือวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
และกำหนดสวดอภิษฐรรมระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มีนาคม
เวลา สิบเก้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกา ณ ศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสกรุงเทพมหานคร
ซึ่งญาติจะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศลร้อยวันนะครับ
แล้วก็จะ ให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปครับ
พี่เอกสรพงษ์ชาตรีครับ
นะคะ ใช่ ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วเลยนะ คนวงการบันเทิง ถ้ายังจำได้คือตั้งแต่คุณไมเคิลภูพาร์ใช่ไหม อาต้อยเศรษฐา แตงโมแล้วก็ล่าสุดอาเอก ใช่ อ๋อ
ศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็หลายท่านด้วยนะคะทีนี้พาคุณผู้ชม
ย้อนกลับไปดูผลงานเก่ากันหน่อยคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าคือคุณสรพงษ์ชาตรีเนี่ย
ไม่ใช่เติบโตมาแล้วเป็นพระเอกเลยนะคะเป็นตัวประกอบ
คือบทพูดไม่มีเลยค่ะไม่มีบทพูด
แต่สุดท้ายแล้วคุณสรพงศ์ชาตรีท่านก็ได้เป็นพระเอกนะคะ
ในวงการบันเทิงเนี่ยตอนนี้หลายคนอะไรนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูตัวอย่างผลงานเรื่องนี้กันสักหน่อยค่ะ
ข้าจะขอพูดอะไรด้วยสักสองสามคำ อืมเอ่ย ขอให้ข้าได้ตากระเลียมในลำน้ำนี่เถิด
รัก รักนัก
เลี่ยม เลี่ยมเอ่ย

เหลี่ยมเอ๋ย เจ้าฆ่าผัวของเจ้าในมือคนอื่น

พี่รักเจ้าด้วยใจซื่อ
แผลเก่าของพี่ เป็นแผลรัก

แผลใหม่นี่เป็นแผลจาก
คือเมื่อสักครู่ที่โปรยข่าวมาไม่ได้บอกชื่อภาพยนตร์เรื่องนี้

ก็พอเห็นแล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมพี่เบิร์ตน่าจะจำได้

โอ้โหเป็นผลงานที่ สร้างชื่อเสียงให้กับพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะคะ
เป็นผลงานการแสดงเรื่องแผลเก่าเมื่อปี สองพันห้า
ก็ยังไม่เกิดอะ ดอมก็ยังไม่เกิดเนาะ นะคะ แน่นอนครับ
กำกับการแสดงโดยคุณเชิดทรงศรี
ซึ่ง ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
คุณเอกสรพงษ์ชาตรีรับบทเป็นขวัญ
ประกบกับนางเอกนันทนาเงากระจ่างที่รับบทเป็นเรียม
ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะ
ทำรายได้สูงสุดขณะที่เข้าฉายในขณะนั้น
แล้วก็ได้รับหลายรางวัลจากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
ปัจจุบันยังถูกยกย่องจากผู้กำกับภาพยนตร์
แล้วก็นักวิจารณ์ภาพยนตร์ทั่วโลก
ให้เป็นหนึ่งใน สามร้อยหกสิบ ภาพยนตร์คลาสสิกของโลกอีกด้วยอะ

ทีนี้ไปดูเส้นทางชีวิตของคุณสรพงษ์ชาตรีหน่อยนะคะ
ย้อนกลับไปเมื่ออายุ สิบเก้า ปีค่ะ
คุณสรพงษ์ชาตรีได้ไปพบกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะคะ
ที่เป็นคนชักชวนเข้าสู่วงการบันเทิง
เริ่มจากงานแสดงครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นตัวประกอบก่อนนะ อืม
โอ้ตอนนั้นยังไม่มีบทพูดเลยค่ะ ครับ
แล้วก็เป็นเด็กยกของในกองกองถ่ายละคร
เรื่องไพรตนีที่ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้รับบทในภาพยนตร์ของหม่อมเจ้าชาตรี เฉลิมยุคล
ทั้งบทพระเอกพระรองแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับในบางครั้งด้วย
จนมีผลงานแสดงมากกว่า ห้าร้อย เรื่อง
ได้รับรางวัลตุ๊กตาตองทองครั้งแรก
จากเรื่องชีวิตบัตรศพและสัตว์มนุษย์สองปีซ้อนนะคะ
แล้วก็รางวัลอื่นอีกมากมายนะคะ
โดยได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง

ทีนี้ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเรามีคำพูดวลีฮิตติดปาก

เป็นโฆษณาข้ามถนนเตือนภัยนี่นี่นี่นี่ฮะโอ้ผมจำได้
เกือบโดนชน
คือด้วยความที่ตอนนั้นพี่เอกสรพงษ์ชาตรีเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมาก
แล้วเป็นพระเอกแทบทุกเรื่องทุกคนก็อยากจะเป็นพระเอก
นึกออกไหมคะ นี่นี่ก็เลยมีวลีฮิตติดปากเกือบไม่ได้เป็นสรพงษ์แล้ว ครับ

จากการแสดงโฆษณารณรงค์การข้ามถนนบนทางม้าลาย

ขณะนั้นต้องยอมรับว่าประสบความสำเร็จมาก
สร้างการจดจำถ้าภาษาปัจจุบันต้องบอกว่าเป็นคลิปไวรัลอะค่ะนะคะ ครับ
แล้วในช่วงที่คุณสรพงศ์โด่งดังสุดขีด
ก็ยังมีผลงานเพลงด้วยนะ
ผลงานเพลงจากค่าย อาร์ เอส และนิธิทัศน์
รวมถึงห้าอัลบั้มเพลงฮิตพี่เบิร์ตจำได้ไหม
หัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็ก
ไม่ถูกสเปคอันนั่นแหละนั่นแหละค่ะ

อยากให้คุณผู้ชมได้หวนรำลึกถึงคุณเอกสรพงษ์ชาตรี

มองแล้วคดข้าวใส่จาน คบกันยังไม่
ความสามารถรอบตัวจริง
ทั้งเรื่องของการแสดงจอเงินจอแก้วนะคะ

ยิ่งดูคลิปแล้วยิ่งหวนคิดถึงนะคะนี่ค่ะ
คุณผู้ชมตอนที่ขึ้นไปรับรางวัล ครับ
รางวัลนี้คือกวาดมาแทบจะทุกเวที
เพราะฉะนั้นแล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ต้องแสดงความเสียใจ
แล้วก็อะไรจากการจากไปของคุณเอกสรพงษ์ชาตรีด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้หลายคนฟังข่าวแล้วก็ตกใจนะคะ
ใช่ครับแล้วที่พี่ปุ้ยพี่เบิร์ตเล่าให้ฟังว่า
มีผลงานการแสดงห้าร้อยกว่าเรื่องใช่ไหมครับ

และอย่าลืมว่าอาเอกเนี่ยภาคเสียงด้วย

นะ ถ้ารุ่นใหม่น่าจะคุ้นเสียงของอาเอ รุ่นใหม่